คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ากันหน่อย
เพราะว่ารถรับส่งนักเรียนพลิกคว่ำข้างทางอีกแล้ว
เป็นเหตุให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บนะฮะ

ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายขอนแก่นโพนทองนะครับ
บริเวณทางเข้าศูนย์รับซื้อไม้นะฮะ
ที่ตำบลโพนทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ในที่เกิดเหตุเป็นถนนขนาดสองช่องจราจร

สภาพหน้ารถคือมีรอยเฉียวชนยุบพังเสียหาย
ทราบชื่อคนขับก็คือนายชวันวิทย์เฮือนโหน่งอายุสามสิบปีนะครับ
จากการตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บนะคุณ

เป็นนักเรียนชายสามรายแล้วก็เป็นนักเรียนหญิงอีกเจ็ดรายนะครับ
มีอาการปวดแขนปวดขามีแผลถลอก
ฟกช้ำตามร่างกายนะนี่ต้องนั่งกันอยู่แบบนี้เลยนะครับ
บางคนก็ตกใจร้องไห้นะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโพนทองนะครับ
จากการสอบสวนคนขับรถรับส่งนักเรียนก็ให้การว่า
อำเภอโพนทองนะครับจะไปส่งนักเรียน

มาถึงจุดเกิดเหตุได้วูบหลับคุณ

จนทำให้รถเสียหลักตกข้างทางนะครับ

เนื่องจากไปทำงานภายในงานงิ้วอำเภอโพนทองเมื่อคืนนี้
ก็เลยทีนี้กลับดึกนอนดึกนะฮะพักผ่อนไม่เพียงพอ
พอตอนเช้าต้องมาขับรถรับส่งนักเรียน

อันนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอสำคัญมาก
คือขับรถรับส่งนักเรียนต้องตื่นกี่โมงคุณ

บางทีบางบ้านนะยังไม่หกโมงเลยต้องไปถึงแล้ว
ใช่นะฮะเบื้องต้นร้อยเวรสอบสวนได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เพื่อเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานลงบันทึกประจำวันนะฮะ
แล้วก็เชิญตัวคนขับรถรับส่งนักเรียนไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปยังโชคดีนะ
ไม่มีเด็กคนไหนบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตนะฮะ